เมื่อกี้คุณจัวไว้ว่า มาเรื่องของดีเจเพชรจ้า

ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณนิวเคลียร์เนี่ยนะฮะได้มีการลงไอจีนะครับ
บอกว่าต้องก้าวต่อไปให้ได้นะอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่เป็นกำลังใจให้
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนออกมาพูดกันเป็นเสียงเดียว
แล้วก็หลังจากนั้นคุณคุณนิวเคลียร์ก็มีการลบ
ลบ รูปคู่ ทั้งหมดเลย ลบรูปทั้งหมดรูปคู่ที่อยู่ในไอ จี
ต้องเยอะมากนะ อ่าเยอะมากลบทั้งหมดเลยนะครับ
ก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นคุณเพชรจ้า
โดยบอกว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง
ต้นเหตุของเรื่องนี้เนี่ยมาจากผมคนเดียว
ที่ทำให้แฟนของผมเสียใจมาก
ทำเรื่องไม่ดีเกินกว่าเธอจะรับได้ในตอนนี้
ขอน้องรับความผิดไว้คนเดียว
ขอโทษแฟนด้วยที่ต้องมาทะเลาะกัน
ในเรื่องที่ไม่ดีเกินกว่าเธอ

ขอร้องที่มาทะเลาะกันนะขออย่าทะเลาะกันเลย
และอย่าตอบว่าแฟนผมด้วย

แสนดีที่สุดในชีวิตของผมแล้ว
ขอเวลาแก้ไขปัญหาส่วนตัวสักพักนะครับ

ปกตินิวเคลียร์มันจะไม่กล้าเลิกกับเพชรจ้านะ

แถลงการครับแถลงการครับ นี่นะฮะ

ทีนี้ในกระแสโลกออนไลน์เนี่ยก็มีการขุดขึ้นมานะครับ

รถยนต์

มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อออดี้เข้าไปคอมเมนต์ในไอจี

ด้วยจริงออสการ์คงไปไม่ถึง

ว่ามากับญาติ

ทั้งที่นิวเคลียร์กับเพชรจ้าเป็นแฟนกันแท้

ซึ่งหลังจากนั้นก็สาวคนดังกล่าก็ได้ชี้แจงว่า

แค่แซวเพชรจ้าเพราะบังเอิญเจอเขาเท่านั้นเอง
ต่อมามีคนที่ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเนี่ยนะครับ

ผู้หญิงชื่อออดี้เนี่ยได้โพสต์ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า
เจอกับเพชรจ้าหน้าผับแห่งหนึ่งมากับผู้หญิงที่ไม่ใช่นิวเคลียร์

แซวไปว่ามากับใคร นี่ไงนี่เพชรจ้ากับเอ๋ยนิวเคลียร์

ก็คือไปเจอเนี่ยนะผู้หญิงเนี่ยมากับเพชรจ้าซึ่งไม่ใช่นิวเคลียร์
ก็เลยแซวว่ามากับใครฝ่ายชายก็บอกว่ามากับญาติ
แล้วสาวคนนั้นก็เลยเข้ามาดึงเสื้อฝ่ายชาย

แต่ออดี้ไม่เกี่ยวนางมาบอกว่ามีผู้หญิงอีกคนนึง
ใช่ก็คือว่าเขาบอกว่าเขาบอกว่าเพชรจ้าเนี่ยไปกับผู้หญิงคนหนึ่ง

เสร็จปุ๊บออดีเนี่ยก็เหมือนกับพี่มากับใครมากับใคร
เสร็จเพชรจ้าเขาบอกอ๋อ มากับญาติ มากับญาติ
เท่านั้นผู้หญิงคนที่ไปกับออดี้เขาก็เข้ามาดึง

เขาว่าอย่างนั้นเนี่ยคือในข่าวมันเป็นอย่างนั้น
ก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้นก็ไม่รู้จะเป็นประเด็นอะไรต่อไปตอนนี้
แต่ว่าสองคนนี้เขาเคยเลิกกันมาแล้วแล้วก็ดีกัน